สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษสูตร Active Fresh ไม่ง้อแดดไม่กลัว
ฝนไม่สนเวลา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าว
ใหม่ ให้เยอะ

ก็โทรมาคุณจิ๊กไงคะคุณจิ๊กโพลิพัฒน์โทรมาไง

คุณหนุ่มติดธุระค่ะคุณหนุ่มติดธุระไง

กันไปค่ะเนาะ ค่ะคุณมดดำ

เธอปั่นกระแสละครโซเวรีเธอหรือเปล่า

ตอนที่พี่เฟสไทม์ไปแล้วพี่เห็น

โปรโมทใครเป็นดาราเล่นละครเธอเหรอ?

เล่นมุกแต่ว่าอย่าบอกชื่อผัวฉันไง

เขาบอกว่าคนที่รู้จริงคือคุณหิงปณิตาจริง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

เสมือนท้องฟ้าลิปริตแปรปวนทันใด
ตีมะตูมซะหน่อย ใช่เหรอ แองจี้ก็รู้แต่ไม่พูดหรอกเออ
ไม่รู้ที่พยายามถามนั้นบอกว่าคนที่รู้คนเดียวคือหนิงปณิ
อีมะตูมโทรมาตาย ว้ายมันโทรมาจริงๆมันโทรมา มันโทรมา
เปิดเลยเปิดเปิด วิดีโอคอล เดี๋ยว มะตูมอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ เปิดเลย
ให้ประชาชนให้เห็นด้วยเอ๊ะยะ ไปจอดนิดนึง อะยังไงนะ พูดดีๆพูดดี

ไม่มีไม่มีไม่พูดอะไรหรอกมะตูม
ชอบ มะตูม อยากให้โปรโมทละครตอนสุดท้ายให้พูดดี
ไม่มีโอเคป่ะเราเพื่อนกัน
เราจะไม่แฉกันไม่เหมือนไอ้มดดำที่เอาเรื่องพวกเรามาแฉโอเคป่ะ
ใช่

ทำไมหนูลงอวยพรวันเกิดแม่แม่ไม่มาเม้นขอบคุณเหมือนคนอื่น
ว้าวแต่ฉันลืมว่าเธอไม่ได้มีความสำคัญนี่
เช้าเช้า เช้า โอ๊ย อะไรเนี่ย

เราอยากไปข่าวใส่ไข่มาก

แค่นี้ส่งมาไงให้มานั่งเงียบๆ

สรุปมีผัวไหมไอ้แจ็คถามถาม

ใครจะเอาหนูแล้ว แม่หนูไม่ ได้สวยขนาดนั้น โอ เค

โอ้ยพี่เช้าหยุดเท่านี้นะวางสาย

ใคร นิกกี้นิกกี้มีแฟนไอ้แฟนที่ลงไอจีใช่ป่ะ คือใคร นิกกี้
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนคนนอกวงการเหรอนิกกี้

คนในวงการค่ะในวงการชื่ออะไรเธอ
ฮะ เดี๋ยวมดดำเธออย่าทำเป็นว่าเธอไม่รู้ในวงการเธอ ข่าว ฉันไม่รู้
ไม่จริงในวงการท่ามด ข่าว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากหล่อนสองคนนั่นแหละ
เล่าให้ฉันฟัง มดดำ วันวันหนึ่งถ้าหล่อนเออฉันคน
สวยข่าวล่าสุดใครจะไปปีนถ้ำครับ อีอุยานะ เอ้ยอย่าให้แฉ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

แม่แม่มีภาพดราม่าแม่ออกมาช่วยลูกนั่นก็คือสัญชาติยานของความเป็นแม่
ว่าอย่ามาทำอะไรลูกเขานะอย่ามาทำอะไรลูกเขานะ ไม่หรอกเข้าใจแม่เขาส่วนหนึ่งนะ
เพราะว่าภาพที่แม่เขาเห็นนั้นลูกเขาเหมือนถูกจับ
มัดกุญแจมือไว้ข้างหลังอะคือแล้วเขาก็แบบคนเป็นแม่มดอะ

คือเรื่องของเรื่องคือแม่เขาเนี่ยออกมาดูคือลูกเขาเนี่ยถูกมัดกุญแจมือที่คุณพูด
แต่เรื่องหลักใหญ่ใจความจริงแล้วเนี่ยจุดมันเกิดว่าลูกของเขา
หรือสุรเกียรติบุญนาคหรือคุณแพนอายุเนี่ยยี่สิบเจ็ดปีฮะ
เป็นนักแสดงหนุ่มขับรถชนรถยนต์กระบะของนายจตุพลพุทธโกสัยอายุสามสิบเอ็ดปี
ปรากฏว่ารถเนี่ยได้รับความเสียหายนั่นคือจุดที่ว่าทำไมจะต้องตรวจแอลกอฮอล์
ทำไมเขาจะต้องตรวจแอลกอฮอล์นะครับ
โดยในที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าเอาละก็ต้องยอมรับตอนหกโมงเช้าดาราเมาล่ะ
วัดแอลกอฮอล์สูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ซึ่งสูงมาก เอ้า วันนี้คลิปนี่คุณแม่คุณดูนะฮะ
ว่าอย่าทำลูกเขาเลยอะคุณดูคุณดูคุณดูคุณดูอะขอขอขอ

มันเจ็บนะ ก็เจ็บไง
ถึงบอกทำดีๆแม่ผมหน่อย ขอร้องเถอะ โอ้โห

แต่เหตุผลตำรวจเขามีเหตุผลของเขา
เขาจะขอตรวจวัดแอลกอฮอล์ปรากฏว่าไม่ให้ตรวจอ่า
ไม่ให้ตรวจนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ร้อยเวรที่สพรัฐนาธิเบสเนี่ยนะครับได้แจ้งได้รับแจ้งว่าอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยชนกัน
บริเวณใต้ทางด่วนวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาจริงจริงตกลงกันไม่ได้ ค่ะ อืม
ตกลงกันไม่ได้พยายามเกลี่ยกันแล้วพยายามอะไรกันตกลงกันไม่ได้อืม
ก็เดินตำรวจก็เลยต้องออกมา ถ้าสมมุติตำรวจตกลงกันได้ อืม
ประกันจบคือจบนะฮะ ปรากฏว่า เคลียร์กันไม่ลงอ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าแพนมีอาการเมาด้วย แพนเนี่ยมีอาการเมาด้วย
นะฮะจนในที่สุดตำรวจไปปุ๊บทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าของรถกระบะแล้วกับ
คุณแพนก็มีปากเสียงกันที่ชุดใหญ่เลย ตำรวจก็เลยได้เข้าไป
ระงับเหตุ ปรากฏว่ามีการตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
ก็พบว่านายสุรเกียรติบุญนาคเนี่ย รถของเขาเนี่ยรถด้านหน้าเสียหายเล็กน้อย
ส่วนคู่กรณีเนี่ยเป็นรถกระบะสีขาวนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามพากลับมาสถานีตำรวจแต่ดารานุ่มเนี่ยคือเอาง่าย
ไม่ยอมลงจากรถ อันนี้คือจุดจุดหลักว่าทำไมข่าวนี้มันถึงเกิดขึ้น ไม่ยอมลงจากรถไม่ยอมให้ตรวจ
ค่ะ ทำไมข่าวนี้มันถึงเป็นที่พูดถึงกันเยอะเหลือเกิน แล้วใช่ข่าวนี้ป่ะที่บอกว่าเอ่อ
ไปไปพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้พ่อมาเคลียร์จะเอาใช่ไหม อันนี้หมดเลย
อะไรอย่างงี้หมดเลยด้วยความเมานะฮะปรากฏว่าไม่ยอมลงจากรถครับอืม
แล้วก็พยายามขัดขืนใจอะในที่สุดตำรวจก็เลยต้องจับกลุ่ม ค่ะ
หนึ่งอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งเลย ในที่สองนะฮะคือเจ้าของรถเนี่ย ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยคุณจตุพรพุทธโกสัยเนี่ยก็คือเจ้าของรถกระบะเนี่ย
อืมเขาเปิดเผยว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยตนเนี่ยขับรถมาทำงาน
โดยจะไปตลาดประชานิเวศก็คือต้องรีบไปตลาด
จุดเกิดเหตุรถของดารานุ่มเนี่ยพุ่งชนตัดหน้ารถตัวเองอย่างแรงเลย
ค่ะนะครับพยายามจะถอยรถเพื่อหลบหนี
นั่นคือตอนแรกแพนเนี่ยพยายามจะหนีเหมือนชนเขาแล้วจะหนีอะ
นะครับจึงตะโกนเรียกว่าหยุดหยุดหยุด
ในรถของแพนเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าเขาพูดอย่างนี้เลย
กินเหล้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยปรากฏว่าแพนเนี่ยไม่ยอมลงมาเจรจาด้วย
อืม ถ้าเจรจากับเขาเรียกปากรมประกันมันจบ คือมดดำจะบอกว่าถ้าสมมติว่าสติดีๆแล้วคุยกันอาจจะไม่ได้มีข่าวสติ
อาจจะไม่ต้องดีหรอกสมมุติว่ายอมยอมปุ๊บว่าเป็นฉันนะ ว่าเราผิด
สมมุติฉันเป็นฉันนะฉันก็จะเรียกคนที่บ้านบอกเฮ้ยมาเคลียร์เพราะมีประกันหรือเปล่า
อ่า อ่า ชดใช้ค่าเสียหายเขาไป ซะเพราะว่าอีกฝ่ายรถกระบะเนี่ยเขาต้องการจะไปทำมาหากินของเขา
เขาไม่ได้อะไรเลยเขาจะไปประชาไปตลาดประชานิเวศอะ
จะไปขายข้าวขายของเขาอะปรากฏว่าคนของเอ่อแพนเนี่ยไปขับรถชนเขา ค่ะ
แล้วก็ชนไม่พอพยายามจะหลบหนีเขาอีก เจ้าของรถกระบะพยายามเรียกให้หยุด อ่า
เปิดปุ๊บโอ้โหรถเนี่ยมันเต็มไปด้วยกลิ่นเหล้าเต็มไปหมดเลยอืม
ที่สำคัญไม่ลงมาเจรจานั่นแหละคือจุดที่เจ้าของรถกระบะตัดสินใจฮะ
ตัดสินใจโทรเรียกตำรวจนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ติดรถของตนเนี่ย
เขาน่าจะพุ่งชนแล้วก็อัดกับกำแพงไปแล้ว เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าสมมุติเอาตรงๆนะ
ไม่ไปชนรถกระบะแพนอาจตายได้นะฮะค่ะเพราะว่าอาจจะทะลุกำแพงไปแล้ว
เข้าไปเลยชนชนกำแพงไปแล้วอืมหลังจากที่เกิดเหตุทั้งแม่แล้วก็ลูกทำทุกวิถีทาง
เพื่อจะอะไรทั้งแม่และลูกเพื่อจะไม่เป่าแอลกอฮอล์ เพื่อจะไม่เป่าแอลกอฮอล์
ก็เลยต้อง ตำรวจจึงต้องใช้มาตรการนำตัวส่งโรงพักแล้วก็เป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเนี่ย
แหละฮะคือทั้งแม่และลูกพยายามคือแม่เขาก็รู้ว่าลูกเขาเมาครับ
พยายามจะช่วยเฮ้ยไม่ให้เป่าแอลกอฮอลไม่ให้ลูกโดนได้ไหมหรืออะไร
นึกออกป่ะสัญชาติยานความเป็นแม่ปรากฏว่า ในที่สุดก็ต้องเอาไปเคลียร์
กันที่โรงพักแอลกอฮอล์เนี่ยสูงเกือบสองร้อยนะครับ
ระหว่างที่กำลังยื้อยุดกันอยู่นั้นนะฮะดารานุ่มได้ส่งโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่
ตำรวจแต่โทรศัพท์เนี่ยพ่วงกับบลูทูธของรถ พอนึกออกไหมบลูทูธ อืม
เสียงมันก็ได้ยินกันหมดเลย อ่า คราวเนี้ยเวลาที่เราต่อลำโพงบน รถ
มันก็จะได้ยินหมดเลยเสียงมันก็จะดังหมดเลยเสียงจึงดังออกมาโดยปลายสายว่า
มียศอะไรอะ ปลาย สายอะมียศ อะไรอะ เออ หมายถึงปลายสาย ที่พูด เป็นใครปลายสายที่พูด
พ่อเขาหรือเปล่า ถูกก็ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปพูดพ่อเขาไม่ได้
นะมียศอะไร นามสกุลบุญนาค ก็พูดถึงว่าเออมีนามสกุล
นามสกุลนี้นามสกุลนั้นขึ้นมาอีกนะฮะแล้วก็อ้างว่าเอ้าจะย้ายทั้งโรงพัก
โอ้โหเรื่องมันทวีความรุนแรงมากขึ้นนะฮะจะย้ายทั้งโรงพัก ขนาดนั้น
มีประชาชนแล้วก็ตำรวจหลายคนน่ะได้ยินอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการ อืม
ทุกวันนี้คุณอย่าลืมเราขึ้นรถปุ๊บเราก็ต่อโทรศัพท์เข้าบลูทูธถูกต้องไหม
ถ้าเราขับรถกันเองใช่ค่ะปรากฏว่าไอ้เสียงที่ไปออกลำโพงบลูทูธ
มันได้ยินกันหมดตำรวจก็มีหลายคนเพราะว่าไปขับรถคุณคิดดูเองกัน
บางทีอาจจะแค่ไปเคลียร์ในศาลแล้วจบอันนั้นคราวนี้ไม่ใช่แล้ว
ปรากฏว่าคนนี้ทุกคนได้ยินหมดตำรวจอ้าวถ้าเป็นเราเราจะพอใจไหมล่ะ
อืมอ่าถูกไหมใช่อ่าจะย้ายเขาทั้งโรงพักอย่างเงี้ย
เขาทำเขาไม่ได้ทำผิดอะไรไปย้ายเขา ถูกการพูดไง
บางทีได้ยินมันก็เสียความรู้สึกนี่คือเสียงปลายสายมา
เสียงเสียงปลายสายเลยบอกว่ามียศอะไร นามสกุลบุญนาคแล้วก็อ้างว่าจะย้ายทั้งโรงพัก
ซึ่งขนาดนั้นมีประชาชนตำรวจหลายคนฮะได้ยินได้ยินพร้อมกัน
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อเก่าหาดารานุ่มคือ
ขับขี่รถในขนาดเมาสุราขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุที่ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงาน หลังจากตรวจแอลกอฮอล์หลังจากสอบสวนเสร็จปุ๊บ
ตอนนี้รู้สึกจะยังอยู่ศาลอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ศาลแขวงอื่นจังหวัดนนทบุรีตอนนี้ยังอยู่อยู่
นะไม่รู้เมื่อกี้จักรีน อันนี้ตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่เช้าหกโมง ตั้งแต่เช้า แต่เช้า แต่กว่าจะเคลียร์เขาจะบอกแปดเก้าโมงแล้วมั้งแปดเก้าโมงประมาณสักกว่าจะแบบ แต่ข่าวที่แบบ
นางนางนางเป็นเล่นละครเหรอ
ประวัติของน้องแพนสุรเกียรติ
เคยเล่นละครอยู่ช่องช่องเจ็ดนี่แหละเรียนช่องเจ็ดมามากกว่าสิบเรื่องแล้ว
คู่ปรับฉบับหัวใจนักสู้สถานมไฮโซสะออนหัวใจลูกผู้ชายสะพ้ายอิมพอร์ตเศรษฐีตีนเปล่าตลาด

นะเอ๊ะคุณหญิงเล่นของคุณหญิงหรือเปล่าคะ

เขาก็รักด้วยแล้วก็เคยมีผลงานด้านเพลงโดยเป็นอดีตสมาชิกวงแวม

แล้วก็เพลงของเสียงลมหายใจของโอ๊ตปราโมทนะฮะพิธีกรก็เคยทำหน้าที่มาแล้วถึงเจ็ดรายการนะฮะ

เขาบอกเนี่ยน้องเขาอยู่ในวงการมาสิบสองปีแล้วแต่ความจริงแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
คือจริงหนิงว่านะทั้งหมดทั้งมวลอะเดี๋ยวรอให้ น้องเขาออก มาพูดอีก ทีนึงดี น้องเขาออกมาพูด แต่ก็ ใช่
ตัวบางทีข่าวไปพูดไกลประมาณว่าน้องเป็นคนไปข่มขู่ว่ากูเป็นลูกใครลูกใครไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ขอความเข้าใจสมัยวันนี้เห็นข่าวออกมาแล้วล่ะคือเขายื่นโทรศัพท์ให้คุย
ต้องไหมแองจี้ปลายสายก็ถามว่าปลายสายจุดเริ่มจุดเริ่มต้นอะไม่รู้ตอนที่คนกำลังถามว่าปลายสายคือใคร
อืมปลายสายอะจุดเริ่มต้นคือว่า ยศ ยศอะไรอะ ไปบอกว่ายศอะไร
เท่านั้นไม่พอ นามสกุลบุญนาคนะ เท่านั้นไม่พอเดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพัก
เมื่อมีคำว่าจะย้ายทั้งโรงพักปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นดราม่า อืม
อันนี้แหละปรากฏว่าโอเคไอ้เรื่องขับแอลกอฮอลแล้วอันนั้นมันก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายอยู่แล้ว
แต่จริงไอ้ตัวน้องก็รู้สึกจะเปิดร้านยำด้วยใช่ไหมแองจี้
น้องมีร้าน อาหารมีร้านยำใช่ มีร้านยำอยู่ใช่ไหมคะอืม

รู้จักเขาไหม รู้คือไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
แต่เคยได้ยิน ชื่อแล้วก็แบบเหมือนเป็นเพื่อนของนักแสดง ค่ะ
ที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เคยอุดหนุนเขาแบบร้านยำเขา
เรื่องที่น้องเขาเล่นก็ดังหลายเรื่องนะคุณแม่ ใช่ใช่
ก็เขาเขาทำงานมานะเขาอยู่วงการมาสิบสองปีแล้ว
สองปี ทวิตเตอร์วันนี้ก็ถล่มเลยข่าวนี้ สิบสองปีแล้ว
เออ กำลังจะปังเลยเนอะ เออ เอาง่าย
วันที่สิบนี้ดาวราหูย้ายต้องดูนางเกิดราศีอะไร
ศกโดนใช่ไหมแล้วพิจิกโดนไหม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
บอกว่าปลายสายชื่อจุดหรือเปล่าไม่อ่านไม่ได้ค่ะ
อะไรคะ คุณหนุ่มค่ะ คุณหนุ่มดูคุณมดดำตลอด คุณกัญชัย
พี่หนุ่มสวัสดีครับผมขอมาอ่านแทนนะครับอ่านถือไม่ได้ออก
ก็คือลองดูกันบอกว่าสิบกันยายนนี้มันจะเป็นลาหูย้าย
อันนี้จากหมอช้างทศพรศรีตุลานะฮะดูนะฮะนี่นี่นี่นี่นี่นี่
วันพุธที่วันวันพุธวันพฤหัสวันพฤหัสแต่บางคนก็จะไหว้วันพุธแต่จริงๆ
กันยายนพระราหูจะย้ายราศีครั้งใหญ่
ช่วงสามวันเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะแรง
โดยเฉพาะเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยคือราศีเมทุนราศีเมทุนคือท่านที่เกิดสิบห้ามิถุนายนถึงสิบหกกรกฎาคม
กับราศีธนูราศีธนูเนี่ยนะครับสองราศีเนี่ยหลังจากนี้ปุ๊บ
เขาบอกจะหลุดพ้นจากความมืดมิดชีวิตจะได้เริ่มต้นใหม่สิ่งดีกำลังจะเข้ามา
เฮ้ยทำไมทำไมในข่าวบอกว่าเดี๋ยวมดดำข่าวนี้เห็นเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนมีการเขาเรียกอะไรอะ

ใช่ลดโทษกึ่งหนึ่งจำคุกเหลือสามเดือน

แล้วก็ปรับหนึ่งหมื่นบาท นะแล้วก็ แล้วก็โทษจำคุกเนี่ยรอลงอาญาไว้มีกำหนดสามปี อ่า

ควบคุมความประพฤติสองปี

ราหูย้ายเข้าราศีอะไรบ้าง
ลาหูกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษภนะฮะกับพิจิก
นี่พฤศกพิจิกด้วยเหรอพี่อะ
บ้ามดดำพูดสีสัว
คู่เลยเจ๊ พฤษภพิจิก
แจ็ควันนี้นะอ่านข่าวนะไม่ใช่เราอะนั่งเงียบๆให้ เจ๊เขาอ่านเป็นคนเดียว ต้องระวังนะเราใช่
พฤกษบกับพิจิกเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมอะไรอันนี้ฟังสิฟัง
เบาหวานกินด้วยนะหมอหมอ เตรียมวางแผนรับมือให้ดี
มันสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ ดวงตามีสิทธิ์พลิกจากร้ายกลายเป็นรุ่งสวดทุกวันอยู่แล้ว
ก็ไม่อยากจะพูดก่อนราศีพิจิกก็มีคุณธัญญาธัญญาหนึ่งคน
ตบปากแกจะแช่งฉันใช่ไหมแองจี้

คุณม้าก็พิจิกนะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็พิจิกนะ อ่าน้องเจนนี่ได้หมด
เธอต้องดูเด็กคนนี้ดูดูเด็กเด็กวันนี้ราศีอะไร
ฉันดูฉันดูเดี๋ยวฉันกดฉันกด ดูดูดูเกิด ยี่สิบเจ็ดมีนา ยี่สิบเจ็ดมีนา

แต่ต้องดูลักษณะไงส่วนใหญ่มันจะดูลักษณะกันส่วนใหญ่

ไม่เดี๋ยวก่อนคำถามคือมันมีแบบว่าย้ายแล้วดีมีป่ะ มี
ก็คือต้องไปดูแบบละเอียดเนี่ยเหรอ ฉันไม่ได้เป็นหมอดูอย่างเช่นอย่างเช่นพวกคุณทำงานวงการบันเทิง
เป็นพ่อค้าแหม่ค้าออนไลน์ทำอะไรเกี่ยวกับผับกับบาร์เกี่ยวกับเงากับอะไรมันก็ดี
ใช่ แต่เขาบอกว่าต้องไหว้ให้ถูกวิธีด้วยนะ เพราะราหูมันส่ง แต่เขาไหว้กันพรุ่งนี้นี่
ไปนะต้องไปด้วยกันนะ เออไปด้วย วันที่สิบ ของเธอไปที่ไหน
ซึ่งวันนี้คุณติ๊กเขาออกมาขอโทษขอโพยแล้วเกี่ยวกับความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นยังไงอะไร
ข้อตกลงทั้งหมดที่อยู่ในใบที่เขียนไว้หลังใบหย่านะ พูดกันว่าหลังใบหย่าจริงๆเขาหย่ากันตั้งแต่เดือนมกราคม
ตั้งแต่เดือนมกราคมหลังจากที่คุณหนุ่มสอนราม ยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะ ก็มีการโชว์ใบหย่าและพร้อมข้อตกลงในใบหย่า
ก็มีการประกาศไว้ทั้งหมด หก ข้อตกลงผ่านใน อินสตาแกรม นะวันนี้มาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะคะ ด้านหลังของใบหย่าเนี่ยระบุไว้ หก อืม
ข้อ ข้อหนึ่งคือทั้งคู่เนี่ยหย่ากันด้วยความสมัครใจนะจึงได้นำหนังสือการหย่าหนังสือสัญญาการหย่าเนี่ยมาแสดงให้ดู
ข้อสองก็คือหย่า ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลาสองปีมีบุตรจำนวนหนึ่งคนได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์
โดยทั้งคู่เนี่ยตกลงให้เด็กหญิงวีจิเนี่ยอยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชายเท่านั้น
แล้วก็ข้อสามเรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรคู่หย่าฝ่ายชายจะเป็นผู้จ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียว
ข้อสี่เรื่องทรัพย์สินเนี่ยตกลงกันเองไม่ขอ ยุ่งไม่มีการบันทึกแล้วก็ไม่ประสงค์จะบันทึก ยุ่ง
ข้อห้าเรื่องหนี้สินเนี่ยเขาได้ระบุชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่มีแล้วก็ข้อหกเรื่องตกลงอื่นๆก็ไม่มีด้วย
อย่างที่เมื่อวานเราสรุปกันไปแล้วว่าเรื่องนี้ ครับ มันเกิดขึ้นเพราะว่าไปเล่นการพนันออนไลน์ ชีวิตทั้งหมดมันพัง
เนี่ย แต่เมื่อวานเนี่ยเราได้ดูที่คุณติ๊ก อะไปออกรายการคุณหนุ่มโหนกระแส คือเห็นเขาก็พยายามจะบอกว่า เขาก็พยายามจะอธิบายอะไรหลายๆอย่างให้คุณหนุ่มสอนรามฟัง ติ๊ก ครับอืม
แต่คุณหนุ่มก็คิดแต่ว่ามันเป็นเรื่องการพนันอย่างเดียว ครับ แปลว่าทั้งหมดมันมันอาจจะไม่ใช่การพนันอย่างเดียวป่ะมันอาจจะมีอย่างอื่นอีกด้วยหรือเปล่าที่พูดไม่ได้
เข้าใจว่าไปเล่นการพนันเนี่ยแหละ แต่ก็คือปรากฏว่า มันเล่นเนี่ยมันมีแต่เสีย เอาตรง ใช่
แต่ถ้าพูดจริงเรื่องการพนันมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครทำให้คนรวยจากการพนัน
คนรวยเท่าไหร่ก็หมดเราย้อนกลับไปเขามีหลายเหตุการณ์จำได้ไหมฮะวันนั้นเราเขาหย่ากันตั้งแต่ยี่สิบมกราคม
เขาหย่ากันยี่สิบมกราคมเราก็จะได้ยินข่าวมาเรื่อยคือเมื่อวานนี้คุณหนุ่มกัญชัยคุยกับคุณสอนราม
คุณหนุ่มกัญชัยก็ถามว่าทำไมหนุ่มสอนรามถึงออกมาพูดถึงขนาดนี้ อะหล่อนมีลูกเขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่าเธอคิดถึงหนี้นอกระบบออกไหม อ่า อืม
เวลาคนมันทวงหนี้นอกระบบมันไม่สนใจใครนะ ปรากฏว่าบ้านที่เขาอยู่อะอยู่สอนรามบอกว่าอยู่แค่แม่กับลูกน้อย
ร้ายแม่สอนรามล่ะคุ้มไหมเขาถึงต้องออกมาประกาศว่าทำไมเขาต้องยุติความสัมพันธ์กับเมียเขาแล้วกับติ๊กบิ๊กบาเทอร์แล้ว
อันนี้มันแค่นั้นเองเนื่องจากช่วงสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีคนมาทวงหนี้เริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
อะมันก็จะมีคำถามจากที่คนก็จะต้อง ถามกันอีกว่า อ่า

อ้าวสอนรามอยู่แล้วตอนนี้ก็คือเป็นบ้านพี่หนุ่มอยู่แล้ว

ก็ต้องไม่เขามีแม่เขาเขามีพี่สาวเขา
เขามีพี่สาวเขาบ้านเขาเป็นครอบครัวเขาใหญ่อยู่แล้ว
เขาเขาเคยคุยว่าเขาเนี่ยรักลูกมาก

แต่เราก็ไม่รู้แต่ในที่สุดก็ต้องรอสารอีกทีว่า
ใครจะเป็นคนเลี้ยงดูอันนั้นมันมันมันมันอยู่อำนาจเกินขอบเขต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

ใจให้เขาเริ่มต้นใหม่ได้อีกฝั่งหนึ่งก็ก็ยังคงเขียนว่าเขาอะ

นี่น่าจะเป็นเรื่องคุณแจ๊คคุณจะต้องฝึกอ่านข่าวซะหน่อย

ตัวนะ ปล่อย อ๋อข่าวลือ เจ็ด ตัว เจ็ดตัว น่ากลัว มาก

เขาเริ่มเอามาเลี้ยงตั้งแต่เขายังมันยังเป็นตัวเล็กน่ารัก
คือต้องบอกก่อนว่าคอนโดเนี่ยอยู่ในแถวย่านปฐุมธานี
ปกติเนี่ยคนก็เลี้ยงกันตัวสองตัวเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ไง
แล้วตอนนี้คือนางก็เลี้ยงเจ็ดตัวเลย
แล้วก็มีคนเตือนก่อนหน้านั้นแล้วนะคะว่าให้เลี้ยงได้แค่ตัวเดียว

เวลาจะออกมาทำงาน ก็แบบว่า โทร โทรหาข้าง ล่างก่อน ต้องต้อง เปิดประตู โทรหา
โทรหานิติบอกว่าเอ๊ะหมาอยู่หรือเปล่า

ห้องนางอะ ห้องนางดันดันอยู่เป็นห้องแบบต้นๆนะ เออ

คือทุกคนจะไปไหนก็จะต้องเดินผ่านห้อง นางก่อนเนี่ย ใช่ นางกลัว
นางกลัวพิษบูกัดไงปกติคอนโดจะกลัวผีกลัวอะไรอย่างนี้ไง
นี่กลัวพิษบูกัดนะเพราะว่าพิษบูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมาที่ดุกัดแล้วแบบดุ

รู้ป่ะว่าพิษบูเนี่ยนะเป็นหมาที่จริงแล้วอะ
โดยธรรมชาติของมันอะมันจะต้องอยู่ในที่กว้าง

ถ้าอยู่ในที่กว้างมันก็จะมีแบบเขาเรียกมันจะไม่กดดันนะเอาพูด
แต่ถ้าเวลามันถูกขังในที่แคบๆมันจะทำให้หมาดุ
เรื่องของเรื่องข่าวนี้มันจะไม่เกิดขึ้น
คือเขาไปเลี้ยงอเมริกันพิษบูไว้เนี่ยเจ็ดตัว

ช่วงเย็นเนี่ยมักจะปล่อยหมาทั้งหมดเนี่ย

นี่ไงประชาชนเลยตกออกตกใจกัน
ปล่อยเสร็จแล้วก็ให้ฉี่นู่นนี่นั่นคืออะไร
ลูกบ้านเนี่ยก็เลยอยู่ก็บอกเฮ้ยหนึ่ง
ไหนหมาจะโดนหมาจะดุ จะโดนทำร้ายอีกนะฮะ อ่า
ปรากฏว่าเอกธานีคอนโดทาวน์เนี่ยมันมีสามตึกคุณ
แต่ตึกนึงเนี่ยมันก็จะมีสักสิบชั้น
ตึกที่เลี้ยงสุนัขพิษบูเนี่ยจะอยู่ตรงตึกกลางพอดี
โดยหมาจะอยู่ชั้นเก้านะฮะ
แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามห้องตอนนี้
ตามพื้นพบร่องรอยอุจจาระของหมาเนี่ยเต็มไปหมด
แล้วที่สำคัญหมาตัวเดียวมันก็เห่าแทบตายอยู่แล้ว ค่ะเจ๊
อันนี้เจ็ดตัวฮะ เจ็ดตัวแล้วบอกมีคนเคยโดนกัดด้วยนะ
ถูกเขาบอกว่ารูปบ้านเขาบอกช่วงเย็นเนี่ยถึงช่วงค่ำของทุกวันเนี่ย
เจ้าของจะปล่อยหมาให้ออกมาจากห้องแล้วก็เดินเพ่นผ่านถ่ายอุจจาระตามทางเดิน
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเวลาตนกับแฟนจะออกจากห้องเนี่ยไปทำงานแต่ละครั้ง
ต้องคอยมองให้ละเอียดว่าหมาอยู่ไหน หมาอยู่ไหน
ถ้ายังมีหมาอยู่จะไม่ออกจากห้องจนรอจนกว่าหมาจะไปแล้ว
สุนัขพันธ์นี้มันตัวใหญ่เขาต้องยอมรับว่าหมาตัวนี้มันตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัว
ตนเนี่ยเคยนำเรื่องนี้ไปแจ้งที่นิติบุคคลคอนโดแล้วแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
เนื่องจากห้องผู้หญิงที่เลี้ยงน่ะนะครับเขาบอกว่าเป็นห้องที่ซื้อขาด
ไม่ได้เป็นห้อง เช่า แล้วก็ไม่ได้เช่าอยู่นอกจากนี้สุนัขเนี่ย อ่าไม่ ห้องเช่า
สุนัขนี่เคยกัดคนนะแจ๊คเคยกัดคนมาแล้วนะ ไปกัดยังไงวะ
คนขึ้นลิฟต์หมากัดเลย กัดในลิฟต์ กัดในลิฟต์กัดในลิฟต์กัดในลิฟต์กัดในลิฟต์
ปรากฏวันนี้เรื่องนี้นะฮะมันจะต้องไปถึงประหลัดเทศบาลตำบลบางคูนเนี่ย
พร้อมฝ่ายปกครองกรมประสุทธิ์อำเภอเมืองปฐุมธานีเนี่ย
ก็เข้ามาตรวจสอบเพราะข่าวนี้มันดังเหลือเกินนะครับ
พบว่าห้องที่เลี้ยงสุนัขพิษบูเนี่ยอยู่ชั้นเก้าห้องเหม็นมาก
จระเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามจะคุยกับเจ้าของห้อง
แต่กลับถูกตะคอกออกมานะครับในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับการร้องเรียนจากลูกบ้านว่า
มีเพื่อนที่อยู่อาศัยอยู่คอนโดเดียวกันเนี่ย
พิษบูเจ็ดตัวตายหนึ่งตัวเหลือหกตัวก่อนหน้านี้มีการเจรจาต่อรองกันอยู่หลายครั้งแล้ว
แต่เขานิ่งเฉยโดยหลังจากได้คุยกันเนี่ยก็ว่ากันไป
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เอาตรงอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราว

แต่นี่เขา ยอมแล้วนี่เขาบอกเขาขอเวลาสองสามวัน ก็
เขาบอกว่าคืออย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าสามวันเนี่ยยังไม่เอาสุนัขไปเนี่ย
เขาจะให้อ่าทางเขาเรียกอะไรกรมกรมปศุสัตว์เนี่ยยึดหมาไปเลยนะครับ
แต่เขาบอกว่าเขาขอเวลานิดนึงเขาจะไปหาที่อยู่ใหม่
แล้วเขาก็จะเอาทั้งหมาแล้วก็ตัวเขาเนี่ยออกไปขอเวลานิดนึง

ถ้าสมมุติเด็กแล้วโดนเด็กโดนกัดทำ
โหมดดำไม่เหลือเลยนะถ้าเด็กโดนพิษบูกัดอะ

ขนาดผู้ใหญ่ยังตายจะแบบนึกออกป่ะเจ็ดตัวอยู่ในห้อง

แล้วก็เขาก็เลี้ยงมาสักสองเดือนกว่าแล้ว
ครั้งนึงเขาเคยเลี้ยงหมาเนี่ยหมาโดนวางยาไปแล้วตัวหนึ่ง

นะฮะอย่างที่บอกโดนวางยาแล้วเมื่อวานก็ตกลง

รู้สึกวันนี้เขาคุยคุณหนุ่มเขาคุยมาเขาบอกว่าหมาเนี่ยโดนวางยาไปตัวนึง

แล้วก็ตกลงคลองในคูน้าคูน้ำก็คนน่าจะไปตีมันอะ

อีกหนึ่งตัวเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะฮะ

สาวโดนเงาดำเนี่ยกระโจนเกาะไหล่คอ

แกต้องอุ๊ยนะถ้าพี่หนุ่มต้องตกใจอุ๊ย เหรอ?

นี่คุณดู วันนี้ใครมาจัดรายการแทนคุณกัญชัย

อ่านหนังสือไม่ออกมากลับมาเร็วๆเลย ยังไงไหนเมาส์เมาส์เรื่องอ่า

เขาชื่อคุณเค้กแต่ว่าเขามีอีกร่างชื่อว่าคุณหง ผมก็งงอยู่เหมือนกันก็มีสองชื่อเนี้ย เออเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่า ครับ อืม
หมาเขาตายเนี่ยเพราะถูกคนในคอนโดวางยาเบื่อตาย อืม
แต่คนในคอนโดก็ยืนยันว่าไม่มีใครวางยาเบื่อหมาเลย
แต่ทางเจ้าของเนี่ยเอาหมาเนี่ยไปปล่อยไว้ที่วัดเอง
เอาหมาไปปล่อยวัด อืม
หมาวิ่งกลับบ้านแล้วรถชนมันตาย

แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไปตกน้ำนั่นน่ะคือเขาว่าปล่อยมันออกมาวิ่งเล่น
แล้วมันก็ลงไปแบบเหมือนกับบ้านข้างแล้วไปตกคูน้ำ
อยู่สามวันน่ะไม่มีคนไปช่วยอะแต่ไม่ ตายนะ อืม
คือเจ้าของก็ไม่ได้ออกดูไม่ได้ออกหาอะไรอะ
สุดท้ายก็มีชาวบ้านไปช่วยขึ้นมา อ๋อเหรอ
ถามเจ้าของวัดเจ้าของเจ้าของหมาบอกคุณเอาไปปล่อยวัดจริงป่ะเขาบอกว่า
เขาไม่ได้ไปปล่อยวัดจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะบอก
แล้วคุณไปทำแล้วเขาเอาไปฝากขัง ฝาก เขาเลี้ยงทำไมเยอะแยะคะคุณหนุ่ม แล้วทำไมเขาเลี้ยงไว้ทำไมทั้งเจ็ดแปดตัว ก็ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเขารักไงแล้วเขาไม่ได้เลี้ยงมาสองเดือนนะเขาเลี้ยงมาสิบปี
แปลว่าแปลว่าคอนโดที่เขาอยู่เนี่ยคือเขาซื้อไว้ให้หมาอยู่หรือว่าตัวเขาอยู่ด้วยพี่หนุ่ม
เขาอยู่เองแล้วตอนแรกเขาเลี้ยงตัวเดียวแล้วก็เป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อย
แล้วห้องที่เขาอยู่อยู่ชั้นเก้าแล้วทีเนี้ยนึกออกไหม
ทางเดินข้างนอกห้องอะบริเวณทางเดินอะ
ตรงนั้นมันก็ต้องเป็นคนอื่นเขาต้องใช้ร่วมกันถูกไหม
ในห้องอะ พอออกจากห้องมาก็จะเป็นทางเดินถูกป่ะ ครับ
แต่คือเขาอะเอาคอกไปกั้นไม่ให้คนเดินแล้วก็เอาหมาเลี้ยงตรงนั้น

กันไว้ เออเออ เออ แล้วพื้นเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นเหมือนกับเบื้องน้ำมันอะ หมามันก็ลากซะพังหมดเลยตรงนั้นก็เละเทะหมดจนกระทั่งคนชั้น ครับ

ย้ายหนีอะ อืม แล้วนางจะทำยังไงกับหมานางล่ะ
กำลังหาบ้านเช่าอยู่แต่ทีเนี้ยคน ที่คอนโดเขาบอกว่า ก็ก็ใครจะให้เช่า
จ้าของหมาเขาบอกเขาหาบ้านเช่าจะเอาหมาไปอยู่ที่นั่นเขาจะ ย้าย แต่ทีเนี้ยคนที่คอนโดบอกว่า มึงก็จะย้ายหลาย อืมอืม

สวยนะ สวยนะสวยนะ หนุ่มเธอเจองูกับเจอแขกเนี่ยตีหนุ่ม สวยนะ

แล้วกันเนาะ เป็นคนที่ น่ากลัวมาก โถ ปลอม ทำไมอะ มดดำชอบไปว่าพี่หนุ่มแบบเนี้ย

ได้ดีเลยอ่านข่าวไปแล้วสวัสดีค่ะคุณ

ของกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มตะกั่วป่าบ้านเรา เขาได้มาโชว์รูปเนี่ยค่ะ รูปก้อนหินนี่แจ็คดูแจ็คเห็นข่าวนี้ยัง แล้วมันก็คล้ายๆเป็นนิ้วอืม อ่าอันนี้เห็นแล้วครับ
มือคนเนี่ยโผล่ขึ้นมา เขาก็เลยเดินทางไปที่สถานที่แห่งเนี้ย ครับ
เพื่อที่จะไปพิสูจน์ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าในรูปนั้น
เขาก็เดินทางไปและถ่ายรูปนั้นมาพร้อมมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เลยว่า
บนเกาะคอเขาจังหวัดพังงา เขาบอกว่าตรงจุดเนี่ยมีคนเนี่ยไปถ่ายรูปกันบ่อยมาก นะพอมันมีการโพสต์ Facebook นี้ออกไป เหมือน อืม
ข่าวมันก็ถูกแพร่สะพัดออกไป จนถึงกำนันนะคะ เกาะคอเขาคือตรงเนี้ยคือเกาะคอเขาจังหวัดพังงา อืม
ครับ จนกำนันเนี่ยจังหวัดเอ่อของตำบลเกาะคอเขานายเสน่ห์ชูราช
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนายมนัสจาริการนะคะ ก็ได้เชิญนายมงคลเจ้าของที่โพสต์รูปภาพเนี่ยมา
ครับ ครับ และก็ไปลงพื้นที่ด้วยกัน ไปบุกพื้นที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพนั้นอะ
มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง สรุปว่าพอลงไปค้นพบ มันก็เกิดขึ้นจริงๆ
เขาบอกว่าเวลาจะเดินทางเข้าไปที่พื้นที่ตรงเนี้ยเพื่อจะไปถ่ายรูปตรงเนี้ย
ใช้เวลาประมาณถึง ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีกว่าจะได้ดูภาพภาพนี้ อืม
แต่หลังจากที่ค้นพบแล้วว่าบนโขดหินเนี่ยมีนิ้วมืออยู่จริงๆเนี่ย
ก็ทางชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าจะมีการนำเสนอว่าจะมีการให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
เป็นพื้นที่ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจุดเช็คอินของพื้นที่
ก็ต้องเรียกว่าเดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจสอบก่อนเนี่ยเวลาที่จะเดินทางขึ้นไปก็เดินทางค่อนข้างลำบากนะ
ปีนหินปีนเขาขึ้นไปแล้วทางก็ไม่ใช่ทางเรียบ ด้วย เหมือน เหมือนนิว
เหมือนมากเหมือนแบบว่าเอานิ้วคนไปไป ไปอยู่ด้านในอะเออ อยู่ด้านใน
ก็เป็นเขาเรียกว่าความงามของธรรมชาติ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นพวกแบบ
เขาเรียกอะไรทะเลน้ำทะเลมันมันมันคลื่นมันซัดอะ จนมันเป็นแบบเนี้ย อะ ครับ อืม เนาะ
ดำไปพิสูจน์ดูสิเผื่อเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเพราะเธอชอบ
พอแล้วฉันไปกับอีแจ๊คไงถ้าไปอะ ฉันไปกับแจ๊ค ได้สิได้สิ
ท่านผู้ชมครับมันเป็นเรื่องที่ควรพูดถึงกันเยอะพอสมควร นะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเกี่ยวกับการได้รับแจ้งที่จังหวัดบุรีรำ
นะฮะที่ตำบลเจริญศุกร์ว่ามีคนถูกผีหลอก
ครับ ข่าวนี้คือง่ายๆเลยคนถูกผีหลอก อืม
เรื่องมันเกิดขึ้นได้ไงขนาดขับรถจักรยานยนต์เนี่ยกลับบ้าน
หลังเลิกงานเวลาตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะจนคนในหมู่บ้านเฮ้ย
มันไปกันใหญ่แล้วล่ะไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านเลย ครับ
คนบอกโอ้โหตายแล้วตกกลางคืนพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บเนี่ย
คนในหมู่บ้านจะหวาดกลัวไม่กล้าออกจากบ้านกันเลย
ต่อมาทราบชื่อว่าหญิงสาวที่โดนผีหลอกชื่อนางสาวเจนจิตอืม
เจนจิตเนี่ยอายุสามสิบหกปี เรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะฮะ
เขาเปิดเผยว่าตนเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กลับบ้านหลังเลิกงานเวลาเลิกงานก็ประมาณสักสามทุ่ม ครับ
ระหว่างขับมาถึงบริเวณทางโค้งระหว่างบ้านภูนศุกร์กับบ้านหนองจอกนะฮะ
มักจะเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
จะมีเงาดำดำรูปร่างใหญ่มาก สุดที่นั่นที่เขาชี้ชี้ชี้ชี้

เพราะว่าเงาดำรูปร่างใหญ่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ของต้นไม้ข้างทาง
มันเป็นแสงเปล่ามด เราไม่รู้จากนั้นเงาดำดำก็ดังกล่าว
ก็กระโจนกระโจนลงมานั่งคล่อมรถของตัวเอง อุ้ย อุ้ย อ่า เฮ้ย
เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนพี่หนุ่มเหมือนพี่หนุ่ม ปรากฏว่าเฮ้ย เออ
เราเห็นอยู่เงาดำตอนแรกนั่งอยู่บนเออเออ เขาเรียกว่าอะไร
ต้นไม้กิ่งไม้อยู่ดีดีกระโจนลงมานั่งคล่อมรถของเขาเนี่ย
ลักษณะเหมือนใช้มือเนี่ยเกาะไหล่ด้วย คล้ายจะขอไปด้วย
ในตอนนั้นน่ะรู้ทันทีว่าตัวเองถูกผีหลอกครับในใจรู้สึกกลัว
แต่ต้อง ทำเป็นใจดี สู้เสือ นี่ ต้นนี้ต้น นี้ต้นนี้ ไหน ต้นไม้ต้น เนี้ยเหรอต้นไม้ ต้น เนี้ยเหรอ ไหนเงาอะ
ไหนเงาอะ ไหนเงา เออเออเออ ข้างบนนั่นน่ะ ฮะ
แล้วก็พูดกับร่างเงาดำว่าเฮ้ยไม่รู้จะทำยังไงรู้อยู่แล้วว่าเป็นผี
ครับแต่ก็ต้องสู้อะหมายถึงว่าถ้าอย่างนั้นเรายิ่งไปกลัวผีมันจะยิ่งหลอก
ต้องไหมครับก็ต้องสู้กับผีก็พูดกับเงาดำว่าเฮ้ย
เราไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะอย่ามารบกวนอย่ามาเกาะอย่ามาติดตาม
อืมแล้วก็รีบเพ่นรถกลับบ้านพอกลับไปถึงบ้านก็เล่าให้แม่ฟัง
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะแม่จึงใช้ข่าวสารมาทำพิธีปัดเป่าให้
ซึ่งปกติเนี่ยตนจะไม่ได้กลับเส้นทางนี้เขาจะไม่ค่อยได้กลับเส้นทางนี้
ครับ แต่บังเอิญบังเอิญเส้นทางที่เคยใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย
มีคนประสบอุบัติเหตุรถล้มเสียชีวิตด้วยความที่เป็นคนกลัวผี
ได้ข่าวว่าคนเพิ่งตายตรงเส้นนู้นก็เลยเปลี่ยนมาใช้เส้นทางนี้
โดยคนเท่าคนแก่เขาเล่าฟังว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเคยมีคนถูกยิงตาย
ครับ นะฮะเจ้าของฟาร์มหมูใกล้จุดเกิดเหตุกล่าวว่าไม่ใช่คนแรกหรอกที่โดนหลอก
อันนี้ไม่ใช่คนแรกที่โดนหลอกที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนเจอในลักษณะนี้แล้ว
หลายคนนะครับส่วนตัวเชื่อว่าผีและวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้เห็นเนี่ย
ไม่ได้มาร้ายนะอาจจะมาขอส่วนบนหรือมาให้โชคให้ลาบสำหรับคนที่เจอเนี่ย
แนะนำให้เอาบุหรี่หรือเหล้าขาวไปเส้นไหว้บอกกล่าวเขาซะ

ชาวบ้านเขาบอกชาวบ้านณจุดตรงนี้ณจุดตรงนี้นะฮะเพราะนี่คือความเชื่อ
ของคนเท่าคนแก่คนโบร่ำโบราณวิญญาณจะจะมาปรากฏตัวให้เห็นอีกก็

ขับผ่านเส้นนี้ประจำค่ะไม่เห็นเคยเจอเลย เออเออ ไม่หรอกแต่จริงๆเรื่องผีเรื่องสางนะมันแล้วอ้าว
แต่ว่าจิตคน นี่แหละ จิตอ่อนก็ถูกหลอกง่ายอืม
ใช่ป่ะแจ็คเคยเจอป่ะล่ะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอแต่ผมเรื่องถ้ำนาคาเนี่ยผมเจอมาเยอะเลย นี่เรื่องจริงเลยที่นั่นศักดิ์สิทธิ์มาก ขึ้นไป อืม ทำไม
ถ้ำนาคาต้องปิดวาจานะพี่นะ บางทีไปเล่นไปลบหลู่ไปอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ ใช่ ฉันโดนมากับตัวนะ ฉันโดนเนี่ยแหละคือฉัน เออ ใช่ แจ็คไปกับฉัน คือที่แจ็คไปมาแล้วใช่ไหม โดนอะไรคะ
ไม่กล้าลบหลู่เลยใครลบหลู่คือแบบว่า
คือที่นั่นแบบของจริงอะแต่
แต่เอาจริงถ้าข่าวที่เจ๊อ่านเมื่อกี้เนี่ย

บางคนจิตแข็งก็อาจจะไม่เจอ

อืม ช่วงหน้ามาอ่านข่าวนี้นิดนึงไหม

อิง เด็ก เอออิงอิงเนี่ย ออ

นางเต้นนะ เด็กสมัยนี้มันแรงมาก
สู้ได้ไม่มีแพ้
มีผู้เมตตาอนุเคราะห์

คะ สู้ได้ไหมคะ
มดยังไง เจมด

เออคุณธัญญาแต่คุณธัญญามีหินนะมีหินกัน

แกเวลาเกิดเรื่องฉันโทรหาแก

ฉันก็อยู่นิ่งของฉัน

เต็มที่ฉันก็แค่ร้องไห้ อิงอิง

สักครู่ ครับ ยังยัง แล้ว ทำไมไม่ปิด

อ่าวันนี้คุณหญิงเป็นตัวแทนของเมียยืนหนึ่ง

ฉันก็อ่านข่าวตามที่เธอเขียนมานั่นแหละแต่

แต่ฉันแอบตกใจนะข่าวอยู่ไหนเนี่ย
คือ คุณน้องอิงอิง

ของน้องสาวพี่เป๊ก เป๊กไงเออใช่ป่ะ

สำหรับข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดังมากนะคะ
สำหรับคู่กรณีของพี่ธัญญา

แกไปกินข้าวบ้านพี่เป๊กทุกวันทุกวันกันอะ

ฉันเป็นคนชอบอยู่บ้านนอนไงฉันเลี้ยงลูกไง

คนเต็มไปหมดทั้งบ้านอย่างเงี้ยแต่กรณีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอก
ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะอะเป็นกรณีที่มาคุกคาม

ชื่นจิตไม่ผิดพลาด

ยามตายวายสังขาร

รวยรื่นกลับชื่นบาน

มีชีวิตวายทุกข์เป็นสุขขา
จักเจริญสมบัติวัฒนา
ญาติวงพงศาก็ยินดี

ในส่วนลาบบอกตรงว่า
คงมีถามโลคีเจ็บไข้ได้ทุเลา
จะมีผู้เมตตาอนุเคราะห์
บุญเฉพาะให้พบประสบเขา
แม้นขอได้ใบนี้ดีไม่เบา

หลังจากโพสต์ไปเสร็จเรียบร้อย

วันดีคืนดีก็ไปด่าธัญญาแก่ก็มี ว้าย เออ

เหมือนแบบว่าชายหญิงแลกรุ่นกัน

แล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่คนยินดี ถามว่าถ้าจะสู้

เป็นหล่อนหล่อนทำไงเป็นฉันเหรอ

เนี่ยเห็นไหมเป็นหนิงหนิงตี เป็นหนิงหนิงตี นี่อย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่อีมด พี่ยามพี่ยาม
ไอ้หนิงไอ้หนิงตี หนิงพาเพื่อนไปตีเขาแล้วเนี่ยป่านเนี้ย ช่วยกูด้วย

ถ้าเป็นสไตล์สมมุติ ไม่พี่หนิงเอาจริงพี่หนิง

ผู้ชายไม่ชอบแบบนี้นะ ไป มดดำ
อ่อนแอไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่ได้นะ เป็นเป็นแก

แต่ถ้าเป็นตอนนี้เดี๋ยวนี้สงบแล้ว

เห็นตกตกเย็นยังไปตีเขาได้อยู่เลย
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สงบ แล้ว แม่ ก็ไม่ต้อง อะไร
อยากดูเรื่องประวัติชีวิตพี่หนิงกับพี่จินดูเรื่องโซ่เวรี

เออเขาจะจบ ไงถามจริง เขาจะ จบยังไงไม่ก็ ก็ ถึงบอกว่า

ก็ถึงบอกว่าเด็กรุ่นใหม่แรง แต่พี่เป๊กก็ออกมาพูดแล้วไง แต่เอาจริงๆนะกรณี
อย่าไปแตะต้องธัญญา ทนายเจมส์ทนายเจมส์เขาไปทานข้าวกับพี่เป๊ก
แล้วทนายเจมส์เขาก็โพสต์คำพูดแทนพี่เป๊กว่า
ลูกพี่ผมมาพูดแล้วว่าแบบว่าเนี่ยคือเมียที่เคารพอย่าไป แตะ อย่าไปื แตะ อืม อ ม
ก็อย่างที่พี่ธัญญาพูดกรณีนี้ถ้าถามเราเราก็รู้สึกว่า
อยู่ให้เป็นอะมันก็อยู่ได้ยาวอย่าไปอย่างนี้เลย จริงเถอะ
คำว่าอยู่ให้เป็นเนี่ยคือมันเป็นนามธรรมมากคืออยู่ยังไงให้เป็น
เอาง่ายๆก็อย่าไปละลาน คุณไอ้ธัญญาถ้าไม่ไปรักลานางนางไม่ยุ่งด้วยเนาะ อย่าไปละลานไง ใช่
พี่หนิงเนี่ยให้ได้ขนาดไหนอะอยู่ไม่เป็นอยู่ให้เป็นเนี่ย
ก็เนี่ยยังบอก ยังบอกแจ็คบอกแจ็คเนี่ยช่วงเนี้ยพี่จินทำตัวดี อะมา
แจ๊คพาพี่จินไปเที่ยวหน่อยป่ะไปดูแลผมไม่เที่ยวผมไม่ชอบเที่ยว
ไข่และข่าวใส่ไข่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ไป ไม่ไป ไม่ หรอกแองจี้อย่างนี้นะ
ถึงวันหนึ่งเนี่ยนะ คนคนที่แบบว่าอยู่ในฐานะของคนเป็นเมีย เออค่ะ
พูดแล้วทำให้ได้นะ โถมดดำจะไม่ว่าเป็นหลวงหรือเป็นน้อย
ถึงวันวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันอยู่แล้วมันต้องไปนั่งตีนั่งตามนั่งจิ
มันไม่มีความสุขมันเหนื่อย
เวลาไปดูลูกแล้วไปทำอย่างอื่น

หมายความว่าเขาก็จะต้องประมาณนึงอะ ครับ

คือให้เกียรติเราประมาณนึงแล้วเขาก็ต้อง

เข้ามาล้ำในเส้นที่ที่เราเราอยู่

แต่ว่าอย่ามาลาวีอย่ามาลามปาม
ยิ่งโดยเฉพาะถ้ากับลูกเนี่ย ไม่ได้เนอะ

ในมุมผู้หญิงอย่างเงี้ยอะพี่ชอบแบบว่า
ให้เลี้ยงหรือไปเที่ยว

ไม่ทำแบบคุณมดดำเอะอะเรียก
มาเอาเกงยีนลูกมาเอาเกงยีนลูก
นี่จบเลย ไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปอะไรนี่นี่ ใช่

รัศมีแข ยังไง รัศมี เซฟรัศมีแข
แขยัง save อยู่ไหม แต่ฉันต้อง save ตัวเองก่อนนะ

พรุ่งนี้แขแถลงข่าวนะ แถลงข่าวนะ พรุ่งนี้แขแถลงข่าว

Save รัศมีแข

เพราะกำลังจะต้องเพราะกำลังจะเตรียมข้อมูลต่อไป นี่เลยเซฟ
แจ็คเลยครับข่าวนี้ ต้องเจ๊ ไม่ได้

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ไอ้หอมมาพูดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยายแขจะแถลงข่าว
จะทำให้รู้กระดูกของไอ้แขนนี่แข็งแรงมากตัว
ไม่เจ็บเลยอีแขนไม่เป็นอะไรเลย

ไหลนะเออมันเลือดไหลนะ สรุปตอนนี้คืออยู่ขั้นตอนไหนคะคือตำรวจ พรุ่งนี้แถลง

ตำรวจได้คลิปหลักฐานแล้วเรียบร้อยอยู่ในสำนวน

จริงแล้วมันไม่ได้อยากจะแจ้งคงแจ้งความอะไรนะ
งจี้คือเรื่องของเรื่องนางไปขอคลิป
ไปขอคลิปที่ผับที่เกิดเหตุ

ว่าไงรู้ไหมถ้าอยากได้คลิปก็ให้ไปแจ้งความมันก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือการแจ้งความ
ครับ คือด้วยความปุ๊บแต่พรุ่งนี้งงมากพรุ่งนี้รัศมีแขจะเออ
แถลงข่าวครับแต่พรุ่งนี้ต้นหอมจะนั่งอยู่ด้วย อืมเขาเป็นเพื่อนกันไง
เพราะเป็นเพื่อนกันคอยแปลอีหอมจะคอยแปลเพราะว่าแขบางทีมันก็งงๆเนาะ
ใช่ครับ แต่แขมันร้องไห้หลายรอบมากนะกับข่าวเนี่ยเอาพูดจริงเหรอ?
มัน ร้องไห้หลาย รอบนะ นางเครียดมากพูด เลยว่านางเครียดมากเราโทรไปหานางนางเครียดมาก อืม